สวัสดีปีใหม่นะคะ ผู้ชมไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะขอให้สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคะ
ขอให้แฟนๆมีความสุขมากๆนะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางในช่วงปีใหม่นะคะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทำการแสดงขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดเลยค่ะ